พุธที่จะถึงนี้แล้วนะคะที่คสช.จะแถลงผลงานครบรอบสองปี
หลายคนก็จับตามองโดยเฉพาะงานด้านการปฏิรูปนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีบอกว่าก็ได้เริ่มทำไปแล้ว
แต่จะทำแบบค่อยเป็นค่อยไปมั่นใจนะคะว่าทุกอย่างนั้น
จะเดินตามแผนที่วางไว้ให้ทันกับรัฐบาลชุดใหม่

พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
ได้มอบนโยบายในงานสัมมนาขับเคลื่อนและปฏิรูปประเทศ
แบบบูรณาการให้กับตัวแทนส่วนราชการโดยย้ำว่า
การใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ที่ทุกคนเรียกร้องไม่สามารถแก้ปัญหาได้

ประเทศไทยต้องพัฒนาและบูรณาการในทุกด้าน
ถ้าไม่ปฏิรูปในวันนี้ก็ต้องตามหลังประเทศอื่น
จึงได้กำหนดแนวทางการปฏิรูปไว้เพื่อให้รัฐบาลหน้ามาสานต่อค่ะ
ซึ่งจริงในอำนาจผมเนี่ยพวกความมั่นคงคสช.
ไม่ต้องทำก็ได้ประชามติผมก็ประกาศใช้ไปเลย
อำนาจมีอยู่แล้ว ผมยังให้ทำประชามติเลย

ไม่ได้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย เออเป็นไงล่ะตีกันอยู่เนี่ย อืม
ไม่อยากให้การทำประชามติหรือการเลือกตั้งต่างเหล่านี้หรือรัฐธรรมนูญ

นะเท่านั้นอ้างความเป็นประชาธิปไตย แล้วก็ทำให้ประเทศชาติมันมีปัญหานะ

อย่าไปฟังคนนี้เพราะสื่อก็อย่าไปขยายความคนเหล่านี้ออกมาพูด
วันหลังก็สื่อก็โดนด้วยพรบอะไรนะหาผมขู่สื่ออีกดูดิ
ผมเตือนท่านเพราะกฎหมายมันเขียนไว้
ไม่ได้ขู่ใครเลยผมขู่ท่านเคยกลัวผมที่ไหนสื่อ
ขณะที่ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงนั้น
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
ถือเป็นงานที่ต้องใช้ประชาชนเป็นที่ตั้ง
เพราะงานรักษาความมั่นคงภายในประเทศต้องใช้กลไกผ่านทางฝ่ายปกครอง
โดยยึดกรอบนโยบายประชารัฐเป็นตัวขับเคลื่อน
ส่วนงานด้านแนวชายแดนระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน
ก็มีการสารความสัมพันธ์ร่วมกัน
ทำให้ภูมิภาคอาเซียนรวมถึงประเทศไทยมีความมั่นคง
ขณะที่ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ต้องใช้แผนการแบบบูรณาการร่วมกัน
ซึ่งระยะเวลา สอง ปี คสชสามารถดำเนินการ
ทำให้สถานการณ์ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้สงบลงร้อยละ ห้าสิบถึงหกสิบ ค่ะ ผมก็บอกแล้วว่า ขณะนี้ประเทศของเราเนี่ย
เรายอมรับว่าในภาพในในทาง ในทาง ในทางพฤตินัยเราไม่ได้เป็น แต่ในทางปฏิบัตินั้นเราพยายามที่จะทำให้เกิดเป็นประชาธิปไตยแต่ว่าการ
การที่เราได้มาซึ่งรัฐบาลใน ปัจจุบันที่ดำเนินการอยู่เนี่ย

แล้วเราก็ถ้าเราไม่ทำ
ถ้าเราไม่เกิดท่านพลเอกประยุทธ์ท่านไม่ตัดสินใจ

เพื่อให้ประเทศของเราเดินหน้าเดินหน้าไปได้นั้น
วันนี้เกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครรู้
ส่วนการดำเนินงานของรัฐบาลตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
พลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ระยะแรกก็คือตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเดือนกันยายน สองพัน
เพื่อสร้างความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองให้เกิดผลสำริด
และปัจจุบันอยู่ในระยะที่สองคือการบริหารราชการแผ่นดิน
และการเตรียมปฏิรูปซึ่งแบ่งเป็น สาม ช่วงเวลาคือ
ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงมีนาคม สองพันห้า
และเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงกันยายน สองพันห้า
จัดทำแผนปฏิบัติการภายใต้กรอบการบริหารราชการแผ่นดิน
ส่วนเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงเดือนมีนาคม สองพัน
เป็นการจัดทำแผนปฏิบัติการภายใต้การสร้างความสมณชันให้คนในชาติ
ก่อนที่จะเข้าสู่ระยะที่ สาม คือช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงมิถุนายน
เป็นการส่งไม้ต่อให้กับรัฐบาลชุดใหม่นั่นเองค่ะ